ท่านผู้ชมครับมีเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งนะฮะ
เธอต้องโพสต์เฟซบุ๊คเพื่อบอกว่า มาทำแบบเธอกับเธอแบบนี้ได้ยังไง
คือเป็นผู้หญิงด้วยกันทำไมไม่เข้าใจกันค่ะนะ
เธอโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าเธอไปร่วมงานแต่งงานของคนรู้จัก
แล้ววันนั้นเนี่ยเธอก็ไม่ทันได้ระวังตัว
เพราะว่าประจำเดือนเธอมาพอดีแบบนี้นะฮะ
แต่พอมีคนเห็นก็เป็นผู้หญิงด้วยกันนี่แหละเห็นแล้วเป็นเน็ตไอดอลด้วยนะ
อ่ามีชื่อเสียงด้วยนะครับพอเห็นแล้วทำไมไม่เตือนกัน
เธอจะได้ไประวังตัวไปเปลี่ยนไปทำอะไรก็ให้มันเรียบร้อย
แต่กลายเป็นว่าถ่ายคลิปเธอโดยเธอไม่รู้ตัว อืม
แล้วเอาไปประจานอย่างสนุกสนาน นะ ค่ะ
เหมือนคลิปที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้เธอมาเห็นนี่เธอบอกโอ้โห
นี่มันตัวเรานี่แล้วเขามาถ่ายคลิปเราแบบนี้
แทนที่จะเตือนเราแทนที่จะบอกเรา เนี่ยแล้วมีหัวเราะมีอะไรแบบเนี้ยค่ะ เนี่ย
แล้วเป็นผู้หญิงด้วยกันนะคะ อืม ถูกต้อง
คือเนี่ยเธอก็บอกว่าเออทำไมไม่เข้าใจกัน
เพราะเธอก็ไม่รู้ว่าวันนั้นเธอจะมีเรื่องของรอบเดือนมาพอดี
โอ้โหกลุ่มเน็ตไอดอลเนี่ยมาถ่ายคลิปเธอแบบนี้นะครับ
แล้วเนี่ยทำไมคือคนดังเน็ตไอดอลแต่ไม่มีสามัญสำนึกเลยนะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเธอเนี่ยคือประจำเดือนของผู้หญิงเนี่ย
ของเธอเนี่ยมันมากระทันหันแต่กลับเอาไปพูดเอาไปขำกันอย่างสนุกสนาน
เธอต้องทักไปขอให้ลบคลิป เขาถึงลบคลิปแต่ก็ไม่ได้แสดงคำขอโทษ
เนี่ยฮะ แล้วเธอก็มีหลักฐานว่าเนี่ยทักไปแล้ว ขอให้ลบคลิปนะ
แต่ก็ไม่มีการขอโทษสักคำหนึ่งนี่นะฮะ สาวผู้เสียหายคนนี้นะครับ
เธอบอกว่าที่ทักไปขอให้ลบคลิปเนี่ย ฝ่ายนั้นน่ะตอบกลับมาแค่คำเดียวคือค่ะ
โอ้โหแล้วเธอบอกว่าคนดูไปเนี่ย
ยอดวิวมันพุ่งไปกว่าห้าแสนวิว

บอกว่าวันนั้นเธอเดินทางไปร่วมงานแต่งงาน

กระโปรงเนี่ยมันเลอะนะข้างหลังเนี่ยกลุ่มเน็ตไอดอลกลุ่มนี้กลับถ่ายคลิป
แล้วก็ตลกสนุกสนานเธอไม่รู้ตัวเลยว่าถูกแอบถ่าย
กระทั่งมีผู้ชายที่อยู่ในงานเดินเข้ามากระซิบบอกเธอว่ากระโปรงเธอเลอะ
นี่ฮะเธอก็รีบกลับไปนั่งที่เก้าอี้แล้วต้องรอจนกว่าแขกจะกลับหมดน่ะ
เธอถึงจะกล้าลุกจากเก้าอี้นะครับแล้วก็ไปเห็นกลุ่มเน็ตไอดอลกลุ่มเนี้ย
จับกลุ่มหัวเราะมองมาที่เธอตอนนั้นยังคิดว่าเอ๊ะเขาขำอะไรกัน
แล้วก็เอามาให้ดูก็เพิ่งรู้ว่าตัวเองเนี่ยถูกประจาน
มีคนดูถึงห้าแสนกว่าครั้งนะฮะคุณแม่ของน้องเขาก็บอกว่า
ลูกเธอเนี่ยได้รับผลกระทบมากหลังจากคลิปแชร์ออกไปนะครับ
ลูกสาวมีอาชีพรับจ้างแต่งหน้าต้องเจอคนเยอะแยะถูกแซวอับอายไปหมด
ตัดสินใจไปแจ้งความที่สพมกระบี่แล้วนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการผิดพรบคอมพิวเตอร์
น้องเขาทักไปบอกว่าช่วยลบคลิปให้หน่อย
แล้วทีนี้ก็ไม่มีการลบทีนี้ลูกสาวนะคะ
น้องเขาไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรพอเช้าขึ้นมา
น้องก็ไปดูแลลูกค้าที่เกาะกลางนะคะ

แค่นี้ทำไมช่างไม่มีปัญญาซื้อเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ทีนี้แกก็ไม่มีสมาธิและแกก็เสียใจนะคะ
พอตกเนี่ยหลังจากดูแลลูกค้าเสร็จนะคะณตอนนี้นะคะ
ก็เลยขอไป ดำเนินคดีในเรื่องของการแจ้งความเพราะว่าแกมีความรู้สึกว่าคืออายอะค่ะ ล่าสุดมีคนที่เป็นผู้จัดการ
ผิดสำนึกผิดแล้วจริง ก็ขอโทษพี่ผู้เสียหาย
ก็เขาไปแจ้งความแล้วก็ต้องไปคุยกันอีกทีแล้วฮะตรงนี้